คุณสันทนาประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบาลนะคะ

นำหลักฐานที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับ
กลุ่มนักธุรกิจจีนที่มาทำธุรกิจผิดกฎหมาย
หรือว่ากลุ่มทุนจีนสีเทาเนี่ยค่ะ
เป็นกระเป๋าสามใบ มามอบให้กับตำรวจ
พาสปอร์ตหรือว่าหนังสือเดินทางมามอบให้ด้วยนะคะ

คือมันมีกระแสข่าวว่าจะมีการออกหมายจับ
ว่าไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนจีนสีเทาอะไรแบบนี้ค่ะ

คณะของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
เป็นประธานเปิดศูนย์กองอำนวยการร่วมศูนย์รักษาความปลอดภัย

แต่ตำรวจสันติบาลห้ามเอาไว้
กันเอาไว้กันพื้นที่เอาไว้

อยากจะไปกราบอนุสวรีที่ด้านหน้า

โมโหเลยทะเลาะกับทางตำรวจอะค่ะ เดี๋ยวผมสวัสดีได้ไหมรองประวิตรเนี่ย ไม่ใช่ผมยืนตรงนี้
ผมไม่มีอะไรตรวจก่อนไม่มีไม่มีไม่มีอะไรไปประทุษร้ายรองระดับรองนายกแน่ถูกไหมเดี๋ยวเขาตอนออกประตู
นั่นนะนะ ก็ขอ ไม่แล้วผมอยากสวัสดีให้น้องเห็น เพราะผมจะขอไปเข้าพบอยู่แล้ว ตรงนี้เหรอครับตรงนี้เหรอครับ ครับก็เดี๋ยวให้ท่านครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องขออนุญาตให้อยู่ตรงบริเวณนี้ นี่ก็มีปากเสียงกับผู้กำกับการตำรวจสันติบาล

เจรจามาคุยกับคุณสันทนาสักสิบนาทีได้
ก็คุณสันทนาจะไปสักการะอนุสวรีใช่ไหม

ก็เลยมีการขอโทษตำรวจสันติบาล
ที่มีการถกเถียงกันเมื่อสักครู่นะคะ
ทีนี้ก็ขอนัดหมายว่า

คุณสันทนะให้สัมภาษณ์ว่า
คือวันนี้ที่มาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

นำข้อมูลเกี่ยวกับนักธุรกิจจีน

ช่วงวันที่ แปดถึงสิบ กรกฎาคม

คุณสันทนาบอกว่าคดีในทุนจีนเนี่ยค่ะ
มีตำรวจยศพลตำรวจเอก

เกี่ยวข้องในการเรียกรับผลประโยชน์ด้วย
ข้องกับธุรกิจจีนสีเทาหรือ
กี่ยวข้องกับไอ้นายบางคนนู่นนี่มีไง คุณไม่เห็น
แต่ผมมีข้อมูลซึ่งมันเป็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว
ผมจิ้มได้จิ้มได้จิ้มได้ว่านี่คืออะไร
เดี๋ยวเอาข้อมูลผมไปสิ เอาข้อมูลผมแล้วไปดำเนินการตรวจ
คุณสันทนาพยายามจะบอกว่ามีข้อมูลเรื่องของกลุ่มทุนจีนสีเทาเยอะวันนี้ก็เลยหอบมาให้กับทางตำรวจเลยจะได้ไป
สื่อความหมายอย่างนั้นนะฮะแถมยังเอาพาสปอร์ตมาเพื่อจะให้ ยืนยันว่าตัวเองจะไม่หนีไปไหนแน่
ถ้าเกิดใครจะกล่าวหาว่าเป็นคนปกป้องกลุ่มทุนจีนสีเทาแล้วถ้าจะมีหมายจับจริง
ส่วนความคืบหน้าทางคดีเรื่องการตรวจสอบกลุ่มทุนจีนสีเทานะครับ
วันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตรนะครับบอกว่า
เดี๋ยวจะมีการขออนุมัติศาลขอหมายค้นอีกรอบหนึ่งนะครับ
แล้วจะขอหมายจับภายในสัปดาห์นี้ทั้งคนจีนและนอมินีที่เป็นคนไทย
บางคนก็เคยถูกจับมาแล้วตั้งแต่คดีทัวร์ศูนย์เหรียญเมื่อหกปีก่อน
โดยมีประมาณสามสี่รายที่จะขออนุมัติหมายจับจากศาล
บางส่วนเนี่ยยังอยู่เมืองไทยนะครับมีบางส่วนที่ออกไปต่างประเทศแล้วก็มี
ห้ามเข้าไทยอย่างถาวร
เดี๋ยวจะมีการค้นอีกรอบหนึ่งจะขอมั่นหมายค้นอีกรอบหนึ่งนะครับ
แล้วก็จะขอมัดหมายจับในสัปดาห์นี้นะครับนะก็ ในสัปดาห์นี้ก็จะมีความก้าวหน้าไปเยอะ
ผมก็ตั้งใจว่าในสองสามอาทิตย์ก็จะให้ให้ไล่ทั้งหมดนะจนถึงไม่ว่าจะเป็นนอมินี
เป็นคนไทยนะหรืออะไรต่างๆก็ต้องเป็นคดีทั้งหมด
ทีนี้พอเห็นคุณสันทนะหอบเอกสารแบบโอ้โห เยอะแยะเลยไปให้ตำรวจนะฮะ
บอกให้ตรวจสอบกลุ่มทุนจีนสีเทาค่ะคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนี่ฮะคู่กรณีกันเลย
โพสต์เฟซบุ๊กเลยนะครับวันนี้ บอกข้อมูลทุนจีนสีเทานี่คือเศษขยะที่ช่างกิโลขายได้เท่านั้น
อาทิตย์ก่อนยังปกป้องทุนจีนสีเทาอยู่หยกบอกเขาเป็นคนดีทำมาหากิน
วันนี้บุกสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอพบผบตรบอกจะเอาข้อมูลทุนจีนสีเทามาช่วยจับ
คุณชูวิทย์ก็เลยถามว่าเอ๊ะความจำเสื่อมหรือยังไง บอกคงซ่าได้อีกไม่นาน เดี๋ยวจะกระชากหน้ากากลากไส้ออกมาเอง
ไม่รู้หมายถึงใครนะฮะ ขณะเดียวกันมันมีกรณีที่คุณสันทนะเพิ่งแถลงข่าวเมื่อวานนี้
เมื่อวันสองวันก่อนเนี่ยนะฮะแล้วก็บอกว่าโอ้โหไปถึงนู่นเลยบอกจากนี้ไปเดี๋ยวจะไปยื่นเรื่องให้ตรวจสอบ
คุณสันทนาเนี่ยบุกไปออฟฟิศเขาบอกจะไปช่วยดูแลแต่คุณน็อตเขาบอกไม่เป็นไรก็ทำธุรกิจถูกต้องตามกฎหมาย

ล่าสุดวันนี้คุณน็อตนะครับก็เลยโพสต์เลยนะฮะ
เพราะว่าคุณสันทนาเนี่ยไปตั้งข้อสังเกตว่า
อ๊ะทำไมถึงรวยเร็วจัง
จากเดิมที่บ้านเนี่ยขายของชำนะ
ไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่า
คุณน็อตผู้บริหารกองสลากพลัส
โพสต์เฟซบุ๊กนะครับโต้กลับเลยนะฮะ
บอกความคิดนี่ไม่มีความดีอยู่เลย
ดูถูกบูลลี่ ถึงจะเกิดมาจนแต่ขยันรู้จักลงทุน
ถึงจะเป็นลูกแม่ค้าแต่ก็สามารถสร้างธุรกิจสองหมื่นล้านได้

ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าจากทางตำรวจกันแล้วกันนะคดีหลักนะครับ